ไปดูเรื่องของนักเสี่ยงโชคกันต่อนะคะ
นักเสี่ยงโชคจากทั่วสารทิศเขาบอกว่าตอนนี้
กำลังพากันไปขอโชคขอลาบที่นี่

เพราะมีคนดวงดีถูกรางวัล
คุณคะที่นี่เนี่ยไม่เคยว่างเลยตอนนี้

นี่คือที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดถนนสาย
ศรีขอรภูมิสนมรัตนบุรี
ตำบลคาระแมะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์

นึกไปป้ายห้ามปีนเอาห้ามปีนสิคะ

ไม่ได้เอาถวายแค่ตรงนี้พอนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขานำเงินมาบริจาคเพื่อสร้างสารใหม่

ตอนนั้นเขามีการทำบุญเหมือนขึ้นบ้านใหม่

เขาบอกว่าเขาเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
และก็เอาสิ่งของมาแก้บนมาเส้นไหว้กับสารหลักกิโลตรงนี้
และครั้งนี้กลับมาก็หวังว่าจะมาขอโชคขอลาบอีกครั้ง
และก็พูดอีกว่าถ้าเกิดว่าถูกรางวัลใหญ่
เดี๋ยวจะมาสร้างโดมหลังคาให้
จัดไปตั้งสามทูบสามดอกเลยนะ คุณดูดิเนี่ย

อันนี้กำลังกำลังไหม้มอดอยู่รอดู
ซึ่งทางด้านอาจารย์แมวก็เดินทางนำผ้าด้ายดิบมาถวาย
เป็นที่รองนั่งให้กับรูปปั้นของตายาย
เนื่องจากว่าตาเชยายมีและตาจันมาเข้าฝัน
บอกว่าที่นั่งอยู่นั้นเจ็บก้น
มันแข็งมัน ไม่มีเบาะเห็นไหมไม่มีเบาะรองนั่งเลย เป็นไม้
อาจารย์แมวมาเลยมาถวายเลย

มีชาวบ้านเดินทางมาขอโชคขอลาบกันเนืองแน่น

ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะได้ตัวเลขได้อะไรต่าง

จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบจากทูปเสี่ยงทาย
คือเขาบอกว่าลักษณะไอ้ตรงหลักกิโลอันนี้ที่ทำขึ้นใหม่เนี่ย

เห็นเขาบอกว่ามีอยู่จุดหนึ่งที่ยังไม่ออก

ถ้าจำไม่ผิดนะรัตนบุรี

มันไม่ได้หมายความว่าเลขที่ออกไปแล้วมันจะออกไม่ได้ไง

จะมาบอกว่าอันนั้นยังไม่ออกนี่มันไม่ได้
เรื่องของตัวเลขมันไม่สามารถคาดคณีได้

แล้วแต่การตีความ ค่ะ